คุณผู้ชมข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
แล้วจะบอกว่าเดชบุญคุณพระช่วย
ไม่เป็นอะไรผู้หญิงอายุสี่สิบสามปีค่ะ
ขับรถขับรถกะว่าจะกลับบ้านและปรากฏว่า
ขวดน้ำมันหล่นมันไปอยู่ใต้คันเร่ง
ก้มกะว่าจะเก็บก้มเก็บค่ะคุณผู้ชม
เงยมาอีกทีรถไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้าแต่เคราะห์ดีมาก
ตัวเธอไม่เป็นอะไรมีบาดแผลถลอกเล็กน้อย
คุณดูนะถ้าเกิดว่ามันไปชนเข้าอย่างจังทานโทษนะคะ
อุบัติเหตุแล้วมันเป็นเหตุทำให้คุณบาดเจ็บสาหัส
หรืออันตรายถึงแก่ชีวิตเนี่ยโอ้โหดูไม่จืดนะคะ
คุณผู้ชมดูไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ย้ำเตือนกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ
ว่าถ้าของตกเนี่ยจอดด้านด้านข้างเลยจอดข้างทางเลยแล้วก้มเก็บให้เป็นกิจจะลักษณะนะคะ
ตำรวจสภศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะไปตรวจสอบรถเก่งคันนี้
รถเก๋งซูซูกิสีขาวหลังจากที่ไปเกิดอุบัติเหตุเสียหลัก
พุ่งชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางสภาพคือยับเยินแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนเส้นทางศรีราชาน้องค้อหมู่สอง
ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
คนขับก็คือนางสาวชวันนีเนติสายอายุสี่สิบสามปี
ยืนรอให้การกับตำรวจด้วยความตกใจค่ะ
คือเคราะห์ดีมากตัวเธอมีบาดแผลตามร่างกายเล็กน้อย
แล้วก็บอกตำรวจว่าไม่ไปโรงพยาบาล

จากการสอบถามเธอคนที่ประสบเหตุเล่าบอกว่า
กำลังจะเดินทางกลับบ้านที่อยู่บริเวณชุมชนไร่กล้วย
พอมาถึงจุดเกิดเหตุ ขวดน้ำมันตกลงไป
ก้มหยิบขวดน้ำที่คันเร่งเงยหน้ามาอีกทีค่ะ
รถเสียหลักไปพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ขับมาแล้วไอ้ขวดน้ำมัน มันลงข้างล่างแล้วก็เลยก้มแล้วก็เลย มันติดเหรอ อันนี้พี่มาจากไหนฮะ อ๋อกำลังจะกลับบ้าน
คุณผู้ชมก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
สำหรับใครที่ขับรถขับรา
เนี่ยเห็นไหมพังยับเลยข้างหน้า
คือใช้คำว่าเคราะห์ดีถูกแล้วนะ

จากเรื่องของการที่อุบัติเหตุจะทำให้เขาเจ็บแล้ว

ดูกันต่อเลยนะคะอุบัติเหตุค่ะรถเก๋งคันหนึ่งค่ะ